ที่แปดเมษายนนี้ค่ะจะมีอีเวนต์ใหญ่ทางโหราศาสตร์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือการย้ายราศีของดาวพระรหัสบดีค่ะ
ในคราวนี้ดาวพระหัสบดีจะย้ายมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ
ซึ่งปกติแล้วนะคะดาวพระรหัสบดีค่ะ

เป็นดาวที่ย้ายมาให้โชคให้ลาบให้ความสำเร็จกับดวงชะตานะคะ
ผนวกกับการที่ย้ายมาได้ตำแหน่งดี

ทำให้ดาวพระรหัสบดีให้คุณคูณสองนั่นเองค่ะ
ซึ่งการที่ดาวพระหัสบดีนะคะมีการโยกย้ายราศี
ส่งผลทำให้ทั้งสิบสองราศีค่ะมีดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
สำหรับราศีแรกค่ะที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาดีแบบพุ่งพวดเหมือนติดจรวดเลยค่ะ
อุปสรรคปัญหาใดที่เคยทำให้คุณเหนื่อยใจ
ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ชีวิตของชาวราศรีมีนก็จะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ผู้ใหญ่
ผู้บังคับบัญชาเจ้านายคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน
ซึ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีขึ้น
หลังจากที่ดาวพระรหัสบดีมีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตา
พลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากค่ะ
หลังจากที่ดาวพระรหัสบดีมีการโยกย้ายราศีไปนะคะ
สิ่งดีเรื่องดีข่าวดีก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกันค่ะ
และสิ่งไหนที่คุณหวังมานาน
สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความจริงในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีตามมาติดติดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวาร

แต่ต่อจากนี้นะคะปัญหาเรื่องคนก็จะค่อยหายไปค่ะ
เฉพาะในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชานะคะ
เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยมองในผลงานของคุณเลย
แต่ว่าต่อจากนี้ไปนะคะเขาก็จะเริ่มมองเห็นในความดีความสามารถความตั้งใจของคุณแล้วค่ะ
และหลังจากนี้นะคะผู้ใหญ่ก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ชาวราศีกรกฎประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ